ทีนี้เราตามกันต่อนะคะกรณีพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยงวัยสิบหกปี
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในท้องที่สพน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เกิดขึ้นสักประมาณช่วงสายของวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา

พ่อเลี้ยงหื่นรายนี้หนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
ล่าสุดตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
แต่ยังคงให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ข่มขืนนะ
เพียงแค่อนาจารย์ลูกเลี้ยง
บอกลูกเลี้ยงดิ้นหลุดไปก่อนไม่ทันได้ข่มขืน
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมานะคะ

ไปสามวันสามารถจับกลุ่มพ่อเลี้ยงรายนี้ได้แล้วนะคะ
ช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจจาก
ภูทรภาคสี่พร้อมกับตำรวจสพน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ตำรวจสพกุจจับจังหวัดอุดรธานี
รวบตัวพ่อเลี้ยงหื่นรายนี้
ชื่อว่านายขานสิงสาธิตอายุสี่สิบห้าปี
ในขานเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดขอนแก่น
หลังจากที่ในขานพ่อเลี้ยงคนนี้
ล่อลวงออกอุบายให้ลูกเลี้ยง มากับตัวเอง

คือลูกเลี้ยงในขานก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่ห้าขวบนะคะ

แต่สุดท้ายตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มตัวได้
ตำบลเชียงพินอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ทีนี้ย้อนให้คุณผู้ชมได้ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
สักประมาณสิบโมงเช้าของวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
พ่อเลี้ยงก็คือนายขานออกอุบายค่ะ
บอกว่าจะพาลูกเลี้ยงไปยิงหนูนะคะ
ก็เลยพาลูกเลี้ยงซ้อนท้ายไปแบบนี้แหละค่ะ
บอกว่ายิงหนูเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำธุระที่อื่นต่อต้องใช้เวลานาน
เพราะฉะนั้นก็เลยขอให้ลูกเลี้ยงไปด้วย
เพื่อให้ลูกเลี้ยงขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้านก่อน
นายขานเป็นคนขี่ลูกเลี้ยงเป็นคนซ้อนแบบนี้นะคะ
แต่ระหว่างทางที่ขับผ่านป่าอ้อย
นายขานจู่ก็จอดรถข้างทางบริเวณนั้นเป็นป่าละเมาะค่ะ
แล้วปรากฏว่าบอกลูกเลี้ยงให้ลูกเลี้ยงนำมาเป็นคนขี่เดี๋ยวตัวเองจะเป็นคนซ้อน
จังหวะที่ลูกเลี้ยงเผลอค่ะเข้าไปล็อกคอด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ
ล็อกคอด้านหลังแล้วก็ใช้มือปิดปากฉุดลูกสาวค่ะ
ฉุดลูกเลี้ยงพาเข้าไปในป่าลึกสักประมาณร้อยเมตร
แล้วบังคับข่มขืนแต่ลูกเลี้ยงไม่ยอมค่ะ

ในขานก็เลยขู่บอกว่าเดี๋ยวจะยิงทิ้งในป่า
กระทั่งสบโอกาสนะคะลูกสาวเนี่ยก็คือลูกเลี้ยงเนี่ยดิ้นจนหลุดค่ะ
หนีออกมาได้ในสภาพคือเนี่ยค่ะวิ่งหนีออกมาแบบนี้นะคะ
สภาพคือสวมเสื้อเพียงตัวเดียววิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
บอกชาวบ้านให้พากลับบ้านหน่อยพ่อจะข่มขืนหนู
นายขานนะคะตอนที่ให้การกับตำรวจเนี่ยอ้างบอกว่า
ระหว่างนี้จริงแล้วตัวเองก็ไม่ได้ทิ้งลูกเลี้ยงนะ
พยายามขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตามหาลูกเลี้ยงแต่พอเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยช่วยลูกเลี้ยงแล้ว
ก็เลยตกใจกลัว แอบกลับไปในป่าอ้อยค่ะไปซ่อนตัว
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ค้นหาแต่ไม่เจอนะคะ
หลบอยู่ในป่าอ้อยแบบเนี้ย ค่ะจนกระทั่งช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบธันวาคม
ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาตัดสินใจเดินออกมาเดินเท้าออกมาที่ถนนสายน้ำพองกระนวล
แล้วไปนั่งรถโดยสารมาลงที่ถนนมิตรภาพไปขึ้นรถสายขอนแก่นอุดรธานี
ตั้งใจจะไปหาบ้านไปหาแม่ที่บ้านที่อำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ทีนี้พอไปถึงที่กุจจับอุดรธานีบ้านแม่ไปถึงกลางดึก
ก็เลยไปแวะกินข้าวค่ะกินข้าวจนอิ่มน้ำสำราญ
แต่ ในขานบอกว่าไม่กล้านอนบ้านแม่นะเพราะกลัวว่าตำรวจเนี่ยจะมาตามจับกุมตัวได้
ตัดสินใจเดินเท้าต่อค่ะไปหาญาติที่บ้านหนองโอนหมู่เจ็ด
ตำบลเชียงพินอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะแต่ยังไม่ถึงบ้านญาติเลย
ยังไม่ได้ทันถึงบ้านญาติค่ะตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้ซะก่อน
ทีนี้เบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมนายขานพ่อเลี้ยงหื่นรายนี้เนี่ยนะคะ
บอกว่า ก็ยอมรับว่าล่อลวงลูกสาวล่อลวงไปจริงแต่ไม่ได้ข่มขืนนะคะ
เพราะขณะที่กำลังจับลูกเนี่ยถอดเสื้อผ้าลูกเลี้ยงพยายามดิ้นจนหลุด
แล้วก็วิ่งหนีออกไปได้ซึ่งตำรวจบอกว่าพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
ไม่ปักใจเชื่อนะคะก็เลยนำตัวมาจากที่โรงพัก ที่อุดรธานี
มาสอบปากคำต่อที่น้ำพองนะคะจากสพกุจจับมาที่น้ำพอง
หลังจากที่สอบปากคำที่สพน้ำพองใช้เวลานานเหมือนกัน
กว่าสามชั่วโมงสอบปากคำเสร็จสิ้นปุ๊บ
ตำรวจค่ะคุมตัวเข้าห้องขังปั๊บเลยนะคะแต่ชาวบ้าน
ชาวบ้านในท้องที่ที่เกิดเหตุพอรู้ข่าวเท่านั้นแหละค่ะมากันพลึบเลยค่ะ
มาดูหน้าพ่อเลี้ยงหื่นรายนี้มาดูหน้าซิว่าทำไมถึงทำกับลูกเลี้ยงแบบนี้ได้
ทีนี้จังหวะที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหารายนี้เข้าไปที่ห้องขัง
นักข่าวพยายามตะโกนถามนะสอบถามว่าเอ๊ะ ทำทำไม
อารมณ์ชั่ววูบหรือเพราะอะไรหรือเพราะฤทธิยาหรือเพราะอะไร
อยากจะขอโทษใครไหมอยากจะขอโทษลูกเลี้ยงไหม
อยากจะขอโทษภรรยาไหมในขานไม่ตอบไม่พูดไม่จา
ไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียวอะค่ะ เนี่ยปิดหน้าปิดตานิ่งเงียบอะค่ะ
จะมาอ้างว่าไม่ทันได้ข่มขืนลูกเลี้ยงสะบัดดิ้นหลุดไปซะก่อน
แล้วเราไปได้ภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ในหมู่บ้านที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะในวงกลมสีแดงนะ
เดี๋ยวจะเห็นลูกสาววัยสิบหกเนี่ยนะคะที่เขาไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
หลังถูกพ่อเลี้ยงลวงไปข่มขืนนะคะคือห่างจากจุดเกิดเหตุไปกิโลนึงอะค่ะ
ในภาพจะเห็นเลยว่าน้องแบบอาจจะไกลหน่อยนะคะแต่ถ้าดูแบบใกล้ใกล้จริงจริงอะ
หน้าตาตื่นแล้วก็ไปร้องขอความช่วยเหลือค่ะเหมือนที่น้องเขาให้ข้อมูลเลยว่า
เขาตะโกนเลยว่าช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อจะข่มขืนหนูเนี่ยค่ะเดี๋ยวสักพักนะคะ
จะเห็นว่ามีเจ้าของบ้านบ้านหลังเนี้ยเอาผ้าห่มนี่นี่ค่ะถือผ้าไปแล้ว
เอาผ้าห่มไปให้น้องห่มตัวเพราะว่าน้องท่อนล่างไม่ได้ใส่อะไรอะ
มีแค่เสื้อถูกจับถอดข้างล่างไปแล้วอะ นี่ค่ะเขาก็ไปช่วย เอาผ้าคลุม ตัวเดียว ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็พาซ้อนจักรยานยนต์ไปที่บ้านเพราะรู้ว่าก็น้องก็เป็นคนในระแวกเดียวกันอะนะ
รู้ว่าบ้านหลังไหนหลังไหนเขาก็ช่วยนะคะ แล้วพอน้องถึงบ้านรีบวิ่งขึ้นบ้านเลยนะคะ
แม่บอกยังไม่ทันได้คุยอะไรเลยแล้วก็หลังจากนั้นแม่ก็คุยกับน้องแล้วก็พาไปแจ้งความทันที
ทีมข่าวไปที่บ้านป้าของน้องผู้เสียหายนะคะ ก็ทุกคนยืนยันว่าสิ่งที่ในขานอ้างว่ายังไม่ทันได้ข่มขืน
น้องสะบัดดิ้นหลุดไปก่อนเนี่ยมันโกหกค่ะ เพราะน้องเขายืนยันว่าพ่อเลี้ยงข่มขืนจริงๆ อืม
และผลตรวจของคุณหมอก็ยืนยันว่ามีรอยฉีกขาดที่อวัยวะเพศของน้องจริงๆ
ป้าก็เลยบอกว่าโอ้โหมันขนาดนี้แล้วจะมาปฏิเสธอะไรอะ
หลักฐานมันทนโทษนะคะ ทำผิดก็ยอมรับผิด
แล้วเนี่ยก็หู ทางญาติญาติเขาบอกเลยนะว่าอย่ากลับมาให้เห็นหน้านะอย่ามาให้เห็นนะตำรวจลงโทษให้ถึงที่สุดไปเลยค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเขาข่มขืนพ่อข่มขืนหนูเขาก็บอกว่างั้นนะ วิ่งมาไม่ใส่อะไรเลยนะ
ข่มขู่ลูกกับแม่เขานั่นแหละบอกว่าจะฆ่าทั้งแม่ทั้งลูก เขาบอกว่าอย่างนั้น
ตอนนี้สภาพจิตใจลูกสาวเป็นยังไงบ้างก็เศร้าเนอะ
เศร้า ก็เด็กมันไม่เคยเนอะ เขาปลอบใจไม่ต้องคิดอะไร
ว่าแต่เราไม่ไม่ตายไม่ได้เสียชีวิตแต่เริ่มต้นใหม่เนอะ
ตอนนี้ถูกจับแล้วถ้าเกิดเขากลับมาขอโทษขอกลับมาอยู่ด้วยอันนี้
จะยังให้เขามาอยู่ไม่เลย ให้สาบศูนย์ไปเลย
คุณผู้ชมทีนี้เราไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เขาก็เห็นเหตุการณ์อีกหนึ่งคนเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายสุรสเหล่าวออายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
คุณสุรสบอกกับทีมข่าวให้ข้อมูลน่าสนใจบอกว่า
คือวันเกิดเหตุเนี่ยนายขานพ่อเลี้ยงหื่นรายเนี้ย
มอเตอร์ไซค์มาที่บ้านแล้วก็มาทำทีขอน้ำ
ขอน้ำดื่มกระหายน้ำหิวน้ำ
ตอนนั้นคุณสุรสบอกว่าดูท่าทางก็แปลกนะ
มาถามหาลูกสาวว่าลูกสาวตัวเองอยู่ที่ไหน
หลังจากนั้นก็จูงมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ออกไปด้วยความเร่งรีบลุกลี้ลุกลน
แต่มารู้อีกทีว่าในขานไปก่อเหตุคมคืนลูกสาว
โอ้โหตกใจมากไม่คิดเลยอะ

สิ่งที่ต้องตามกันต่อหลังจากนี้ก็คือความคืบหน้าเรื่องของคดีความเนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมพันธุ์ตำรวจเอกอนุสักศักดาวัชรานนท์นะคะ
เป็นผู้กำกับสพน้ำพองบอกว่า
ตอนนี้ผู้ต้องหาหลังจากที่สอบปากคำเครียดนานกว่าสามชั่วโมง
ก็ยังคงให้การปฏิเสธในข้อหาคมขืน
แต่ยอมรับว่าได้กระทำอาณาจารย์ลูกเลี้ยงของตัวเองจริง
ตำรวจบอกว่าไม่เชื่อพูดอะไรก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่รอก็คือ
ผลตรวจร่างกายของผู้เสียหายจากแพทย์โรงพยาบาลน้ำพอง
อย่างเป็นทางการคือผลตรวจเบื้องต้นออกมาแล้ว

แต่ต้องไปตรวจสอบต่อเชิงลึกว่า
มีสารคัดหลังของนายขานอยู่ในอวัยวะเพศของน้องหรือไม่อย่างไรนะคะ
แล้วก็จะนำหลักฐานทั้งหมดมาประกอบสำนวนการสอบสวนต่อไป
ตอนนี้ตำรวจนำตัวนายขานพ่อเลี้ยงหื่นรายนี้ไปตรวจปัสสาวะ
ไปพบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วง

ก็เลยถามต่อว่าไปเสพอะไรมา
นายขานก็ยอมรับแหละค่ะว่าไปเสพยาบ้ามา
อ้างบอกว่าที่ต้องเสพเนี่ยเพราะว่าเป็นการบำบัดโรค
เพราะตัวเองเป็นโรคปวดขาข้างขวา
เสพยาบ้าเนี่ยมาปีกว่าแล้วนะคะ

ในขานไปก่อเหตุวันที่สิบแปดสักประมาณสิบโมง
ค่ำคืนวันที่สิบเจ็ดก็เสพยาบ้าเข้าไปหนึ่งเม็ด
หลังจากนั้นรุ่งเช้าก็ไปออกอุบายล่อลวงลูกเลี้ยง
เพื่อมากระทำอาณาจารย์หวังจะข่มขืน
แต่ก็นี่แหละค่ะถึงแม้ว่าจะปฏิเสธตำรวจก็บอกว่า
ก็มีหลักฐานนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายขาน
สองข้อหาคือข่มขืนหรืออนาจารย์โดยใช้อุบาย
และเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะคะหลังจากที่ตรวจปัสสาวะเสร็จแล้วคือ
ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้า
ในวันพรุ่งนี้ก็จะคุมตัวในขานคนนี้

ก็ต้องมีการเตรียมเรื่องของกำลังตำรวจด้วยนะ
ใช่ค่ะคนต้องรอรุมประชาธรรมกันนะคะ